ไปแล้วแต่นี่หุ่นเหินเนี่ยยังฟิต กว่านี้นะคะ เออแล้วแม่ๆในวงการแต่ละคนบอกเลยคุณขาไม่มีการปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะจ๊ะแต่ละคนเนี่ยนี่เขาบอกเลยว่ามีลีลาเด็ดท่าผาดโผนก็มานะ อะเดี๋ยว้ ไปดูกันหน่อยนะคะใครกันบ้างเมื่อกี้พูดถึงเจนนี่เจน นี่ซะหน่อยเป็นไงล่ะคะคนนี้บอกเลยว่าลีลาเด็ดไม่แพ้ใคร นี่คุณสุดยอด ค่ะโอ ค่ะ โอ้โฮ นี่อะไร อะดูซะก่อนกล้ามแขนต้องดีเลยนะ ห้อยโหนขนาดนี้คุณผู้ ชม ล่าสุดนะนี่ขอ up level ด้ วย การโหน chandelier ค่ะขึ้นเพดานจริง คือยืดตัวโอ้โฮ Pilates เปล่า?

ห้อยหัวกันไปเลยจ้าแบบนี้เลยโอ้โหแล้วคุณดูหน้าท้องนะคะแบนเรียบเหมือนไม่เคยมีลูกมาก่อนลูกยังไม่ขวบเลยเขาเคยมีลูกมาก่อนหรือเปล่านะนั่นน่ะสิจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะแถมเนี่ยยังตัวอ่อนมากเลยขากับหัวเนี่ยเกือบจะแตะได้ถึงกันอยู่แล้วนี่ทำท่านี้นะคะก็ถือว่าขาต้อง

กำลังกายในเขาก็เคยพ่องนะค่ะออกตั้งแต่สาวเนี่ยยันโตเลยนะคะทำประจำสม่ำเสมอทำปล่อยแค่ไหนดูเอานะคะม้วนหน้าโชว์ไปเลยค่ะยอมใจจริงจริงเอ๊ะอ่ะม้วนหน้าเอ๊ะอ่ะม้วนหน้าเออสงสัยโชว์ลูกลูกไปค่ะถ้าไม่สักรองจริงทำไม่ได้แม่ปิดเนี่ยนะบอกเลยนะว่าไม่ใช่ว่าแค่เล่นผลัดผลแบบนี้ได้อย่
ข็งแรงเร็วมาก เพราะว่า ดูแลตัว เองใช่เนี่ยค่ะฟิตแบบนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอยู่กับบ้านไม่ใช่จะไปเล่นเองนะคะ ต้องมีคนฝึกนะคะ ต้องมี เทรนเนอร์ด้วยนะคะ ใช่ ป้องตัวเองไวมากใช่ถูกค่ะพี่แจ๊ค